คุณผู้ชมค่ะมาต่ออีกหนึ่งสาวคนนี้ดีกว่านะคะ
ก้าวสุภาษาราได้ข่าวว่าช่วงนี้หัวใจเป็นสีชมพูเลย
เพราะว่าอะไรรู้ไหมวาเลนไทยที่ผ่านมาค่ะ
มีการเนี่ยมีหนุ่มนะมามอบดอกไม้ให้ด้วย
มีเซอร์ไพรส์แต่ว่าเขาลงรูปยังไงรู้ไหม
ก็แบบว่าลงรูปแดดดอกไม้ไงแล้วก็ปิดหน้าฝ่ายชายเอาไว้อย่างเงี้ยเออเนี่ยนะนะคะก็เป็นรูปนี้เลยหลายคนก็เอ๊ะ
สงสัยว่า ใคร กันนะ แหมนี่ก็เกินไปนะคะหลายคนก็เลยมาเพ่งดูว่าโอ้ ใครกันนะหนุ่มคนนั้นนะคะเขาก็มีหนุ่มปริศนานะแล้วก็พอถาม เด็กส่งดอกไม้หรือเปล่าตามร้านอะ ค่ะ
คนนี้ ยังไง ไม่ใช่ ก็ชื่อดันเหมือนกัน เออค่ะคุณผู้ชมอะ แวบแรกดิฉันฟังชื่อ สาบานนึกถึงพี่เชาเชาเลย ชื่อเหมือนกันน่ะ

ให้ทราบด้วยนะจ๊ะว่ายังไงคะก้าว
ไม่นานเลยค่ะไม่ถึงปีค่ะไม่นาน

เป็นเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาเป็นคนมีทัศนคติที่แบบเออวิชั่นที่ดีอะค่ะ
เราก็รู้สึกว่าคนนี้ปรึกษาได้
ก็พิเศษนะคะก็ถือว่าแบบก็สนิทกันมากค่ะ
แล้วก็คุยกันปรึกษากันทุกเรื่องค่ะ
หนูว่าไปถามพี่เขาดีกว่าว่าเขาอยากให้ลงไหม
จริงคือหนูได้หมดอยู่แล้วอะค่ะ

แต่ว่าก็ด้วยความที่เราก็กลัวว่าแบบ
จะทำให้ชีวิตเขาลำบากมากขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
นี่นะเดี๋ยวบอกให้อิจฉาก้าวกันสักนิดนึงแล้วกันนะคะ

โปรไฟล์ของหนุ่มคนนี้นะคะไม่ธรรมดาหนุ่มชาวเนี่ย
เล่นละครก็ได้เดินแบบก็ได้ดูหุ่นเขาสิ
แล้วก็ภาพยนตร์โฆษณาก็เยอะด้วยเหมือนกันนะคะ
ถือว่าเป็นดอกกุหลาบที่สีขาวก้านยาวฉละ
แต่หัวใจสีชมพูชมพูนะคะ